ภาพเก่าคนดัง

กับความอินดี้ของพระเอกหนุ่มขวัญใจสาวๆคนนี้ครับ

ไม่ผมเห็นคุณนิ่งเข้าใจโลก

แต่ว่าผมทำอะไรผมดูจากภาพแล้วไม่น่าทำอะไรคุณได้

มันยังหล่ออยู่อะจริงๆเป็นคนเป็นคนห่วงหล่อไหม

เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดแต่ว่าถามคำถามก่อนเป็นคนห่วงหล่อไหม?

มีคนแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เสียฟอร์มมีอะไรเงี้ยฟอร์มไหม ฟอร์ม เยอะ ฟอร์ม โอ้ยฟอร์มฟอร์มมีครับ แต่ว่า เสียอย่าเสียบ่อยครับ
แต่เสียประจำ นะฮะ จะเสียบ่อยเหลือเกิน

นี่หลังเป็นภาพนะฮะหลังจากที่ไปรักษาโรงที่กับคุณหมอ

หลังจากเกิดอุบัติเหตุ
เป็นการแทงเหล็กเข้าไประหว่างซอกฟัน
พี่ลองคิดดูนะแทงลวดเข้าไประหว่างซอกฟัน แทงแล้วก็ดึงออกแทงแล้วก็แทงเข้าแทงออกเพื่อล็อกกรามไว้แค่อย่างเงี้ยสองอาทิตย์

ดูด้วย

นะฮะเป็นภาพเซอร์ไพรส์เอามาเซอร์ไพรส์คุณ

คุณเป้เลือกภาพนี้มาฝากเราฮะท่านผู้ชมครับ
ไม่ทราบว่าทำไมเลือกภาพนี้ดู
ดูธรรมดาธรรมดาเป็นรูปเหมือนถ่ายเล่นกัน

ใช่ครับผมซี้กับอากงมากๆจนผมรู้สึกผิดในบางเรื่องครับ

แล้วเราก็อยู่บ้านเดียวกับอาม่านี่แหละ

รู้สึกว่าเราแบบไม่ดูแลอาม่าเลยอะ

มาถึงจากโรงเรียนสวัสดีครับ

แต่ตอนอาม่าป่วยเราก็เริ่มทำงานเยอะอะไรเงี้ย ก็อากงก็เริ่ม อืม

แต่อาม่าจับอากงไม่ได้

เริ่มจำใครไม่ได้เป็นเป็นอัลไซเมอร์ครับ

กันอะไรเงี้ย เออต้องแยกกันอยู่นะ อ๋อ
เศร้ามากตอนนั้นฮะตอนนั้นเราก็
แล้วเหมือนกับพอตอนที่ อากงจะเสีย

คือแบบอ่าอากงนอนอยู่บนเตียงแล้ว
แล้วก็อากงกำลังจะไปเราก็ลูกหลานก็ยืนล้อมอยู่ใช่ไหมครับ

คงยังไม่ไป มาถึงรออาม่า

แล้วเพราะว่าอาม่าจำอากงไม่ได้แล้วอาม่าเริ่มทำร้ายอากง
อากงก็มาอยู่โรงพยาบาลด้วย แต่อากงเนี่ยจำอาม่าได้
จำมาได้ ใช่ รอมา อ่า แล้วก็รอรออาม่าให้
แต่ไม่ได้พูดนะเพราะเขาเขาจะแย่แล้วอะไรเงี้ย
เขายังไม่ยอมไปแต่หมอบอกว่าเขาไปแล้วแหละจะไปแล้วแหละ
แล้วพออาม่ามาถึงปุ๊บอาม่าจับอากงปุ๊บอากงไปเลย

ทั้งที่อาม่าเป็นอัลไซเมอร์จำอะไรไม่ได้

แต่ว่าคือตอนที่ตอนที่ม่าเห็นว่ากงเสียอาม่าร้องไห้ใหญ่เลย
อืม ทั้งที่ผ่านมาจำอากงไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือนอาม่าก็เสียตามเลย

นะครับ miracle มาก ถึง แม้ว่า ถึงแม้ว่า
จิตข้างบนเราจำไม่ได้แต่จิตใต้สำนึกเรานึกถึงคนนี้เสมอ
ก็เลือกภาพนี้มาฝากเราทุกคนนะครับนะฮะ
ก็ดูแลคนที่ใกล้ชิดคุณดีๆแล้วกันนะครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอากงอาม่าพ่อแม่

แน่ไม่น่าเลยทุกครั้งเลย
ครับผม

วันนี้เราได้เห็นนะครับความอินดี้ของเขาตั้งแต่เด็ก
เด็กชายตัวน้อยนะครับจนถึงผลงานนะครับ
ที่เราคุ้นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงนะฮะ
แฟนเพลงเสลอนะครับรวมไปถึงภาพยนตร์นะครับต่างๆ
และสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับงานละคร นะฮะ
วันนี้ก็ยังคงมีเรื่องราวหลากหลายมากมายนะครับ

ที่ยังทำออกมาให้ได้ดูกัน
ใช่ครับแล้วก็ยังลุยต่อไปยังมีความฝันอยู่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานละครงานภาพยนตร์นะครับ

และนี่คือพี่เอกสุดอินดี้ขวัญใจสาวไทยครับ
คุณเป้อารักษ์ครับผมขอบคุณ

วันนี้ถึงคิวดาวเรืองนะฮะตัวน้อย

จำความน่ารักสมัยที่เธอเป็นน้องรักตัวน้อยของ
พี่ขุนไกรได้ ผมเชื่อว่าทุกคนยังคิดถึงเธออยู่แน่นอนครับ
จากนั้นบีมาติกาก็เริ่มโตเป็นสาวและมีผลงานละครมากมายหลายเรื่องหลายบทบาท
เรียกว่าเป็นนักแสดงสาวฝีมือดีคนหนึ่งของวงการเลยทีเดียว
วันนี้เราจะไปย้อนดูวันกับความเซ็กซี่ที่ครั้งหนึ่ง
เธอเคยอวดชมไว้บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ บีมาติกาทกรสิริโปค่ะ
ใครทุกคนก็ต้องรู้จักมาลัยไทยรัฐอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าไทยรัฐก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่เป็นชั้นแนวหน้าของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มาลัยไทยรัฐนี่ก็จะ รู้สึกว่าแบบก็จะรู้มาโดยโดยปกติเองว่าแบบมีคอลัมน์นี้ทุกวันอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นความโชคดีแล้วก็ยินดีอย่างมากค่ะที่ ที่คิดว่า มีรูปเราอยู่ในมาลัยไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้คิดเลยค่ะว่าจะได้มีโอกาสหรือว่าจะได้ลงในคอลัมน์นี้ค่ะ
รู้สึกตกใจมากกว่าค่ะว่าแบบไม่ได้คิดว่าแบบจะได้ลงหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์แล้วก็จะรูปใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ เป็นคอลัมน์มาลัยไทยรัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ก็โอเคกับรูปไหมก็โอเคนะคะ คือคิดว่า ทางคนทำคอลัมน์ก็คงเลือกรูปที่ที่คิดว่าดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าโอเครูปนี้ก็ดีค่ะ

แล้วก็ยังมีรูปสวยๆของนักแสดง

น่ารักตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับ
เอาเป็นว่าจะคอยติดตามผลงานตลอดแล้วกันนะจ๊ะ

กับเสน่ห์แห่งวันวานยังไม่จุใจนะครับ

ที่เพจรายการภาพหลงยุคครับผม
อัปเดตกิจกรรมดีๆกันได้เลยครับ
ส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาของภาพลงยุคแล้วนะฮะ

และรายการภาพหนึ่งยุคลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
Bye bye สวัสดีครับ ภาพลงยุคสัปดาห์หน้า ย้อนเวลาหาความหวาน จิกหมอนกันสุดๆ กับตำนานคู่ขวัญคู่จิ้นที่คุณคิดถึง จากนั้นมาพบกับภาพและเรื่องราวน่ารักน่ารักกับ
สาวสวยแห่งวงการลูกทุ่งฝนธนสุนทรห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ